ในฐานะพี่สามีอะไรจะพูดถึงไหมคะ
จริงวันนี้ไม่ค่อยอยากคุยเรื่องนี้เลย
เพราะว่าก็ธรรมดาค่ะเราเป็นครอบครัวเนอะ
เราก็ต้องเป็นห่วงแล้วก็ยัง
ยังมอบกำลังใจที่ดีให้กันอยู่
ตอนที่สารตัดสินมาเรารู้สึกไงบ้างคะกับข่าวที่เห็นครั้งแรก
อืม ก็ต้อง เราต้องบอกว่าเราก็
เคารพการตัดสินนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าแอนไม่
ทีเรื่องนี้มันไม่ค่อยได้รู้สึกว่า
ใกล้ชิดเท่าไหร่เพราะว่าแอนต้องบอกตามตรงว่า

แอนเองเนี่ยแอนค่อนข้างที่จะทำงานเยอะ
แล้วก็การบินไปบินมาของแอนเนี่ย
ทำให้แอนค่อนข้างจะห่างจากครอบครัวพอสมควรเหมือนกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องก็คือน้อง
ในเมื่อเขามีปัญหาเขาเกิดเรื่อง
เราก็ต้องรู้สึกว่าเราเป็นห่วงแล้วก็อยากที่จะให้กำลังใจกัน
นะคะเขาเป็นผู้ชายค่ะ
ก็มองว่าครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทุกคน
ถึงแม้ว่าเราจะรักกันเราจะเข้าใจกันก็แล้วแต่
แต่ว่าในแง่มุมหนึ่งเมื่อมันเป็นอะไรบางอย่าง
ทำให้เขาเจอสถานการณ์แบบนี้ในวัยที่ยังเด็กเนอะเด็กมาก
ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันมันก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่
ทำให้พวกเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างเป็นห่วงแล้วก็
แต่ว่ายังไงก็ยังเป็นกำลังใจให้กันอยู่ค่ะ
เขาเป็นผู้ชายก็อยากให้เขาสู้ต่อไป
ได้เจอได้เจอ
ยังเลยค่ะยังเลยเพราะว่า ตอนนี้คือแอนกลับมาในเรื่องของงานเนี่ย
ในวันนี้จริงวันนี้แอนต้องไปต่างประเทศแล้ว
แต่ว่าเนื่องจากว่าผู้ใหญ่เนี่ยโทรไปแจ้งว่า
อยากให้แอนมาร่วมงานในวันนี้จริง
จริงแอนต้องไปตั้งแต่วันที่สิบเก้านะคะ
ก็เลยรอมาจนถึงวันนี้แล้วก็เดี๋ยวพอจบงานนี้
ก็จะไปต่างประเทศซึ่งซึ่งก็เลยรอมางานนี้
แต่ยังไม่ได้มีโอกาสเจอน้องเพราะว่ายังทำงานอยู่อะค่ะ

ยัง อะได้ได้ขอโทษค่ะ ตอนนี้ตอนนี้ error ได้เจอหนึ่งวัน

จริงได้เจอเพราะว่าได้ทานข้าวร่วมกัน
พอดีวันนั้นเนี่ยเร่งด่วนแล้วก็ทางพี่เอโทรมาว่า
วันนี้พี่ถ่ายรายการเสร็จเร็วมาเจอกันหน่อยได้ไหม
ก็เลยไปทานข้าวกันที่ซูกิชิ

บอกว่าแอนมีเวลาประมาณยี่สิบนาทีนะ
ไปถึงก็เลสเขาทานกันจนจะเสร็จหมดแล้ว
ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวแอนมาได้แป๊บเดียว
เพราะว่าพอดีมีงานรออยู่อะไรอย่างนี้

แล้วก็ตอนนี้น้องอาจจะอยู่กับคุณแม่
เพราะว่าเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็อยากจะใกล้ชิด
แล้วก็ได้อยู่ใกล้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าตัวแอนได้ไปเจอสักพักนึงก็
ก็ได้ทานข้าวร่วมกันแล้วก็แยกย้ายกัน
ยังไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยอะไร

แต่ว่าเราก็ให้กำลังใจกัน
จำคุกหกปีกับต้องชดใช้เงินยี่สิบเจ็ดล้านบาท
อันนี้ต้องไปอัปเดตที่โฆษกศาลอุทธรณ์เขาได้อัปเดตมานะคะว่า มีการจำคุกจริงแต่ไม่ได้ชดใช้เงินยี่สิบเจ็ดล้านอะไรตามนั้นไม่ได้ชดใช้ค่ะ
เพราะว่ามันมีการที่ว่าเรื่องอะไรตัวเลขหรืออะไรไม่ตรงกันอะไรสักอย่างที่ว่ามีคนส่งลิงก์มาแอนก็ได้อัปเดตตามลิงก์
แต่อันนี้อาจจะมีข่าวหลายส่วนที่เหมือนกับอัปเดตไม่ตรง นะคะ
ก็ยังงั้นฝากฝากว่า ลองลองอัปเดตตรงนี้เอาเพราะว่าตัวแอนเองจริงแล้ว แอนพูดได้ในส่วนของครอบครัวที่เป็นกำลังใจกัน
แต่ในเรื่องของคดีหรือในเรื่องของกฎหมายก็ต้องให้ทนาย

ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลยแล้วก็ต้องต้องขอแจ้งว่าเรื่องนี้แอนจะให้เป็นหน้าที่ของทนายนะคะ
เราจะอยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอเรา
เรายังเป็นครอบครัวที่รักและห่วงใยกันอยู่เสมอ
แต่ว่าในเรื่องของคดีแอนไม่แน่ใจว่าเขาจะมีการดำเนินการอย่างไรกันต่อ
จะมีการอย่างไรอันนี้เพราะว่าตัวแอนเองอะแอนยังต้องอัปเดตเพิ่มเติมเลยเพราะว่าตอนนี้
กับคุณพ่อกับคุณแม่ก็ยังไม่ได้คุย
เพียงแต่ทราบจากการไลน์กันในครอบครัว
ว่ามีน้องอีกคนนึงไลน์มาบอกว่าเป็นกำลังใจให้มิตรนะแบบนั้นแบบนี้
แต่ว่าในส่วนของการจะเป็นอย่างไรต่อนั้น
น้องคง อย่างที่แอนบอกแหละว่ามิกก็กำลังใจดี
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้คิดคือไม่มีใครคิดว่าตัวเองได้ทำผิดลงไปหรอกค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความเป็นจริงเบื้องลึกเราก็ไม่ทราบเนอะว่า
ว่ามันจะมีการเกิดขึ้นแบบนี้เราเป็นนักแสดงเราอยู่ในครอบครัวที่ทำมาหากินตรงนี้
เราอยากมีแต่มิตรค่ะเราไม่อยากมีศัตรูดังนั้นอะไรที่สร้างมิตรเราอยากให้เป็นแบบนั้น
แต่อะไรที่สร้างศัตรูเราไม่อยากเป็นแต่ใครที่พยายามจะสร้างศัตรูกับเราอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งเราไม่รู้ว่าคนเข้ามาหาเราในร้อยแปดพันประการแล้วเราเจอคนหลากหลาย
เราไม่รู้ว่าใครจะยังไงกับเราในเรื่องสุดท้ายเรามีแต่ความบันเทิงบนเวทีให้
ดังนั้นในเมื่อมันเกิดเรื่องแบบนี้ก็ไม่อยากให้เกิดอะไรที่เป็นมิตรกันได้ก็อยากให้เป็นมิตรกันนะคะ
ถ้าเกิดศาลฎีกายืนเหมือน ของท่านต้นแล้วก็อุทธรณ์ล่ะคะ เรายอมรับได้ตรงนั้น ไม่ทราบเลยค่ะ

จบตรงนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าน้องให้สัมภาษณ์พอสมควรแล้วค่ะนะคะ นะคะแอนก็
ขอบคุณนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปพบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รออยู่ ขอบคุณนะคะ